คุณผู้ชมค่ะเมื่อเช้าชาวบางจักรงที่จังหวัดสมุทรสงคราม
โอ้โหเกร็งกันเป็นแถบจริงเลยค่ะ
มีคนไปเจอศพปริศนาลอยอยู่ในคลองข้างนาเกลือค่ะ
ทุกคนแตกตื่นตกใจหมดเลยนะคะ
ลุงเสมคือคนแรกที่ไปเจอศพ

ก็หาหาอยู่เอ๊ะเห็นอะไรเข้าแวบเข้าหางตาเหมือนลอย

ไปเกี่ยวขึ้นมาโอ้โห ศพนะคะ
แล้วดูลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะเพิ่งเสียชีวิตด้วย
แต่ไม่น่าจะเสียชีวิตตามธรรมชาติ
เพราะที่คอมีรอยถูกปาดลึกถึงกระดูก
ที่ขามีผ้าขาวม้ามัดเอาไว้ค่ะ
เป็นศพผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ

ที่หน้าอกมีรอยสักที่หลังก็มีรอยสักเหมือนกัน
มีกระเป๋าผ้าสีดำหนึ่งใบกับถุงผ้าสีขาวหนึ่งใบ
ตกอยู่บนถนนลูกรังใกล้กันด้วย
ตำรวจเก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรแล้วนะคะ
เราส่งคุณเนตุชาวลงพื้นที่นะคะ
ไปคุยกับลุงเสมหรือว่าลุงเกษมบุญเทียม

ลุงก็ไปเดินลุยน้ำอยู่ในคลองหาจับปูดำตา
มันก็เหลือไปเห็นอะไรแว๊บเหมือนตุ๊กตา

โอ้โหนี่มันศพเลยล่ะ
มีรอยสักอยู่ที่หน้าอกกับที่หลัง
ลุงตกใจวิ่งขึ้นไปแจ้งเจ้าของนาเลย

หรือว่าคุยกับชาวบ้านที่ไปดูไปมุงดูกันเนี่ย
มีใครครับคล้ายครับคาหรือคุ้นหน้าคนตายไหมครับคุณลุง
ไม่เคยไม่ไม่คุ้นไม่มีใครเคยเห็น
ใช่ไหมครับอืมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนมาจากที่ไหนด้วย
คุณเนติชาวลงพื้นที่ไปที่คลองข้างนาเกลือนะคะ

ตรงนี้เป็นที่ดินส่วนบุคคลเนื้อที่กว่าแปดสิบไร่
เส้นทางที่จะเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางลูกรังนะคะ
ต้องเดินเท้าลัดเลาะคันดินรอบนาเกลือจนไปถึงจุดเกิดเหตุ
ลักษณะเป็นเหมือนคลองระบายน้ำเล็กข้างนาเกลือค่ะ
มีกองเลือดที่ซึมลงดินขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วย

ที่ชาวบ้านเขามาจุดทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ตามความเชื่อนะคะอันนี้คือรอยกองเลือดนะคะ
ลุงงามเป็นเจ้าของนาเกลือตรงนี้ก็พาเนติชาวไปบอกว่า
โมงเช้าเนี่ยลุงกำลังทำนาเกลืออยู่
อยู่ลุงเสมก็วิ่งตาตื่นมาเลยบอก

ลุงก็เลยโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาตรวจสอบ

ลุงก็ทำนาเกลืออยู่ไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย
แต่มีชาวบ้านบอกนะว่าเห็นรถยนต์สี่ประตูขับเข้ามาในซอยสองคัน
ไม่ใช่รถชาวบ้านแต่เป็นรถจากนอกพื้นที่
ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงปืนด้วย
แต่ว่าเบื้องต้นจากการชนะสูตรร่างศพที่เจอเนี่ยไม่เจอรอยกระสุนปืน
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นการยิงขู่หรือว่ามีการยิงปืนจริงหรือเปล่า
พื้นที่ตรงนี้อย่างที่บอกมันแปดสิบไร่มันก็จะค่อนข้างเปลี่ยว
ตอนกลางคืนนี่มองอะไรแทบจะไม่เห็นเลย
ตกใจเหมือนกันนะอยู่ที่นี่มาสี่สิบกว่าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอะ
เบื้องต้นนะคะชุดสืบสวนสภ.เมืองสมุทรสงครามก็สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย น่าจะเป็นชาวเมียนมา
ก่อเหตุประมาณสักสี่คน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าปมเหตุเกิดจาก อ่า
ไรและคาดว่าอาจจะก่อเหตุในพื้นที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร ค่ะ
และหลังจากนั้นก็เอาศพมาทิ้งข้ามจังหวัดที่สมุทรสงครามบริเวณนาเกลือ
บริเวณริมคลองตรงจุดนี้ แล้วก็หลบหนีกันไป
อันนี้เป็นข้อมูลที่สองพื้นที่คงต้องมีการเชื่อมประสานกัน
เป็นข้อมูลเชิงลึกซึ่งเป็นข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้มาแบบ
อีกจริงนะฮะ ใช่ค่ะแต่ก็ ตำรวจเองก็สันนิษฐานว่า
คนก่อเหตุน่าจะรู้จักเส้นทางทางหนีทีไล่แถวนี้ดีพอสมควร ครับ
นะคะเบื้องต้นศพของผู้เสียชีวิตตอนนี้ถูกส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจหาสาเหตุการตายแล้วนะคะสำหรับการใช้ประกอบสำนวนคดี
ก็เดี๋ยวต้องรอดูทั้งสองสภเนี่ยมีการประสานกันเชื่อว่าไม่นานน่าจะตามเจอตัวนะคะ